พูดถึงคนรุ่นใหม่นี่เมื่อวานหลังเกิดเหตุก็มีทั้งดารานักแสดงบุคคลที่มีชื่อเสียง
ออกมาแสดงความคิดความเห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็ออกมาแสดงความเห็นเรื่องของการเมืองด้วย
คือความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลมีเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไป
ก็มีการแชร์รูปมีการโพสต์รูปอะไรต่างนะฮะ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราหรือว่าคนในวงการ
ก็ได้มีการโพสต์ข้อความประมาณว่ายุติความรุนแรงอะไรเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็มีหลายคนที่หลังจากโพสต์แสดงความคิดความเห็นไปแล้ว ก็มีเรื่องผลกระทบจากงานตามมาด้วยเหมือนกันเนี่ย
ถ้าหนูรับพี่จะรักปะนะคะเขาก็โพสต์ภาพแชทผ่าน ไอ จี ค่ะ
ในแชทเนี่ยมีข้อความบอกว่าคุณดรีมคะช่วงนี้รบกวนขอให้ไม่โพสต์เนื้อหาเกี่ยวกับการเมืองในช่วงนี้
ไปจนถึงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ เนื่องจากทางลูกค้าค่อนข้างซีเรียส
และจะไม่ชำระเงินค่ะ
ซึ่งก้อยอรัชพรก็ได้พิมพ์แล้วก็แสดงความเห็นต่อแชทนี้นะคะ
ก็บอกว่าเนี่ยค่ะตามนี้แหละ
เราอยู่ในประเทศที่พูดเรื่องการเมือง
ซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานของชีวิตไม่ได้นะคะเนี่ย

เข้าใจคนต้องทำตามคำสั่งนะคะ
แต่ทำให้ไม่ได้สู้ค่ะ

เข้าใจทุกคนที่ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองมากค่ะ

ประชาธิปไตยมีค่าเท่าเงินหลักหมื่นเหรอคะเกินไป

ใช่ค่ะ แล้วก็แชร์ต่อเต็มไปหมดนะฮะตอนนี้
นอกจากนี้ก็ยังมีดาราอีกหลายคนนะคะ
อย่างเช่นคุณปุ้มปุ้ยพันธิพาภรรยาของกวินดูวานเนี่ย
เขาก็เคยโดนขอให้ลบโพสต์เกี่ยวกับเรื่องการเมือง

ก็คือลักษณะเดียวกันกับที่ก้อยอรัชพรเนี่ยโดนมาแล้วเหมือนกัน

ก็เป็นในส่วนของฝากฝั่งทางด้านบันเทิง
บันเทิง มีอีกหลายคนฮะมีอดีตนางงามต่างก็ออกมาไลฟ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเมื่อคืนด้วย
นักแสดงวัยรุ่นเองก็มาแสดงความคิดเห็นต่าง
โดยเฉพาะเรื่องของการวิธีการที่สลายการชุมนุมของเมื่อคืนนี้